จากธนาคารกรุงเทพ

ข่าวใส่ไข่ สด

หล่อนทำผมอะไรของหล่อนมาเนี่ย

เลย อบอบใส่ไม้น้องอยากเป็นน้องไข่มุก บี เอ็น เค คือ อ๋อไข่ตายแล้วหล่อนกล้าคิดเนาะไข่มุก บี เอ็น เคไม่คือต้องบอกกันค่ะตอนนี้พี่เมย์รถติดอย่างสาหัสสา กันมากข้างล่าง วันนี้น้องขอน้องแองจี้ขออนุญาตทำหน้าที่แทนไปก่อนนะคะ มากรถติดเยอะรถติดเยอะ โอเคนะครับเอามาเรื่องแรกเลยเมื่อวานนี้ทางราย

ผู้ชายคนนั้นก็เคาะกระจกรถแท็กซี่แล้วก็บอกว่าให้พาเด็กคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล

แล้วก็มีเลือดเนี่ยนะฮะไหลออกจากท้องทอด ปรากฏว่าหลังจากนั้นได้มีการสืบหาดูนะครับ ปรากฏว่าไปทราบว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กออ
เจ้าที่ตำรวจประจำป้อมยามจุดตรวจสี่
แยกชะอำนะฮะอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
ได้มีการรับแจ้งจากพนักงานธนาคารแห่งหนึ่งนะครับว่า
พบเห็นนายชัยยุทธคงเจริญหรือว่าไอ้เอ็มนะฮะ
อายุสี่สิบปีซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับนะครับ
เข้ามาที่สำนักงานธนาคารแล้วก็ใช้สมุดบัญชีธนาคารเนี่ยเบิกเงิน
ขณะนี้บุคคลดังกล่าวนะฮะยังอยู่บริเวณธนาคาร
ขอให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบโดยด่วนเลยนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะทางตำรวจเองก็ได้มีการเดินทางไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าบุคคลดังกล่าวก็คือนายชัยยุทธคงเจริญหรือไอ้เอ็มนี่แหละครับ
ซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับจากศาลจังหวัดสมุทรสาคร
ในคดีพรากผู้เยาว์นะฮะและข่มขืนกระทำชำเลาลูกเลี้ยงตัวเองนะฮะ
วัยสิบเอ็ดปีจึงดำเนินการควบคุมตัวไว้เบื้องต้นนะครับ
ตรวจสอบพบยาบ้าจำนวนสิบเมตรอยู่ในกระเป๋ากางเกงของไอ้เอ็มเนี่ยนะฮะ
แล้วก็รถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียน สามกไก่ชกชสามศูนย์สามห้า กรุงเทพนะครับ
ที่นายชายุทธ์ใช้ขับขี่เพื่อเป็นภานะขับขี่หนีข้ามจังหวัดนะคุณผู้ชมครับ
เบื้องต้นนะฮะทางพลตรวจเอกศักดิ์ศรีกล่าวนะครับบอกว่า
จากการตรวจสอบในเอ็มผู้ต้องหาได้มีการให้การรับสารภาพนะครับว่า
ลงมือก่อเหตุขืนใจลูกเลี้ยงตัวเองจริงโดยกระทำการดังกล่าวเนี่ยเนื่องจากโกรธแค้นแม่ยาย
โดยช่วงที่ตนเองเนี่ยป่วยเจ็บนอนโรงพยาบาลไม่มีใครมาดูแลและครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ทำลงไป
ทั้งนี้นะครับทางสพชะอำได้ประสานไปยังสพสมุทรสาครเพื่อมารับตัวในเอ็มเนี่ยนะครับ
ที่สภชะอำต่อไปด้วยนะครับทั้งนี้นะครับจากการตรวจสอบประวัติของนายเอ็มนะครับเบื้องต้นพบว่าไม่เคยมีประวัติทางแฟ้ม
คดีอาชญากรรมของเจ้าที่ตำรวจมาก่อนนะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เรียกว่า
มีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับ
ยาเสพติดมายาวนานนะฮะ

เด็กก็บอกนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่า

คับให้เด็กเนี่ยกินยาบ้าก่อนด้วย

สิบเอ็ดขวบแต่เด็กไม่ยอมกิน
แล้วหลังจากนั้นนายเอ็มก็พยายามจะล่วงละเมิดทางเพศ
เด็กไม่ยอมในเอ็มก็เลยต่อยไปที่ท้องของเด็ก

ขวบเลวซามมากไอ้เอ็มนี่
โอ้โห อย่างนี้นะผมว่ามันต้องประหารชีวิต

ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ฆ่านะ

ต้องฆ่าผมบอกไอ้คนที่ต้องฆ่ามันต้อง

ดีที่ฉันเกิดเป็นอย่างนี้รู้ไหมไม่ต้องมีลูก

อีบ้ามีทรงให้ฉันเห็นเขาสัมภาษณ์เรื่อง
เอ๊ะทำไมทุกวันนี้คนเข้าทรงกันเยอะเนอะ

แต่เธอไปเอาออกรายการไปเข้าทรง เมื่อวาน คุณโทษผมอีกแล้ว เออเธอไปเอาออกรายการกาดเล่าทรง

ที่นู่นที่นี่ก็เอาแต่เรื่องเข้าทรงมาออกผมว่าเปลี่ยนเรื่องบ้างดีกว่าไหม

จริงอะไรก็ลูกพระเทพมันอย่างที่หมอปลา

เอาคนไข้ไปล่ามโซ่อยู่นั่นไง

ก็คนไปด่าหมอปลาหมอปลาเขาก็เลยไปแจ้งความตอนนี้

แต่ทางฝั่งตรงข้ามเขาก็บอกว่าหมอปลาก็มีองค์

ไม่เขาบอกว่ามีองค์เพราะว่ามีอาการคล้ายคนลง
เช่นหนึ่งมีการอาการหาว

จริงเอาทูบอะเธอทูบจี้สิจี้

สะดุ้งไหมคุณแม่คุณแม่เคยไหม โอ้ย

ฉันเคยกันมาแล้ว ผมเคยทำตอนนั้นผมเคยที่อย่างนี้เหมือนกัน
จี้แต่หนุ่มคุณชอบ ว่าแล้วหนูอยากทรงเซเลอร์มูน
อีบ้า ตัวแทนจากดวงจันทร์จะลงทันเธอเองนี่
กัญชัยถ้าสมมุติเธอนั่งอยู่แล้วมีเด็กอายุสิบหกถึงประมาณสิบหกหรือยี่สิบถึงยี่สิบเนี่ย

ทำไมแวะมาคุยกับเธอเธอจะแฮปปี้ไหม
ต้องแฮปปี้สิเนาะสมมุติเรากำลังนั่งคิดถึงว่าคุณเปิดร้านขายของ

นั่งชิวอยู่มีผู้หญิงสองคนเอ๊ะขอกินน้ำหน่อย ได้สิผมผมชอบให้น้ำเขา
ผมคือมาขอกินน้ำผมผมก็ต้องให้สักนิดนึงสิ คือ เออเราก็ไม่ใช่ใจจืดใจดำคุณแม่
ทำไมจะไม่ให้คุณฮะอย่าไปมองว่าโจรอยากจะไปตั้งข้อสันนิษฐานว่า ค่ะ
ผู้ที่กระทำความผิดจะต้องหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือต้องเป็นคนไม่ดี
วันนี้ว่าแต่ผู้ชายนี่ไงสาวสวยอายุไม่เกินยี่สิบปี ทำไม
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะนายวสันเนี่ยเขาบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุตนเนี่ย
เปิดหน้าบ้านไว้ก็ออกมาเล่นหน้าบ้านตามปกตินั่นแหละแล้วก็
ข้างบ้านตัวเองเนี่ยก็เป็นร้านขายหนังสือ แล้วยังไง
ระหว่างนั้นก็เห็นเด็กผู้หญิงอายุไม่เกินยี่สิบปีหรอกน่าจะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดก็อะไรประมาณนี้
ครับ เดินออกมาจากในบ้านมีพิรุธแล้วก็รีบเดินไปหาเพื่อนซึ่งมาด้วยกัน นะฮะ อืม
ภายในร้านขายโทรศัพท์เปิดติดกันอีกห้องนึงแล้วก็อยู่ดีก็ขับเนี่ยดูสิหน้าอย่างนี้
แล้วก็ขับขี่จักรยานยนต์ อะไรนะ หน้าเหมือนไอ้ปาล์มนะ ปาล์มทีมงานเรา
คอสตูมใช่ไหมคะ เนี่ยน้องปาล์ม คอสตูมเราอะอยู่ไหม

ปรากฏว่ากลับไปบ้านปุ๊บนะคุณ ใช่ไหมคนนี้หรือเปล่า
เข้าไปตรวจสอบกันพบสิ่งของภายในบ้านเนี่ยถูกลื้อกระจัดกระจายกระเป๋าใส่เงินที่ไว้ใต้หมอน
ใต้หมอนบนเตียงมีเงินอยู่แปดพันก็หายไปด้วย ไม่รู้ได้ไงคุณแม่
เอาเงินแปดพันไปด้วย ไปด้วยสิคือเจ้าของร้านโทรศัพท์บอกเฮ้ยมีผู้หญิงสาวสองคนเนี่ย
ขับรถจักรยานยนต์เนี่ยมาหน้าร้านแล้วบอกจะเอาโทรศัพท์มาขาย
ไม่ใช่อันนี้ผู้เสียหายเธอ ไม่คนที่เป็นผู้เสียหายใช่ไหม
อันนั้นผู้เสียหาย ที่บ้านผู้เสียหาย เขาเมียเขาใช่ไหม
นี่ก็น่าจะเมียเธอเมียน้องก็บอกมีผู้หญิงเด็กผู้หญิงสองคนเนี่ย
คือผู้เสียหายอยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาอายุเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้ ก็กำลังจะบอกเท่ากับเธอ
แล้วคุณมาถามผมทำไมเนี่ย คือมันไม่รู้จะถามมันจะโยงประโยคยังไงไง
ฉันก็เลยต้องถามแอปเหมือนเธอดัจจริตไม่รู้ต้องตอบมาก่อน
ถ้างั้นฉันจะมีอะไรด่ากับเธอล่ะอายุหกสิบสี่เธอ เออเออแล้วไง
เขาบอกว่าอยู่ดีก็มีคนมาขายโทรศัพท์มือถือแต่เจ้าของร้านบอกว่า
ผู้หญิงดังกล่าได้นำโทรศัพท์มาขายจริง
แต่ทางร้านยังไม่รับซื้อเพิ่งออกจากร้านไปไม่นาน
ในที่สุดโดนจับได้เพราะไปตรวจกล้องวงจรปิดจับได้
ทันทีก็อย่างที่เมื่อกี้เห็นคือเจ้าของร้านโทรศัพท์บอกว่า

เจ้าของโทรศัพท์ที่หายไปเนี่ยเนาะคือผู้เสียหายเนี่ย
ตนเองขายน้ำมันเบนซินบรรจุใส่ขวดตั้งขายไว้อยู่หน้าบ้าน
มีผู้หญิงสาวหน้าตาดีเธอครับ
ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยมาจอดหน้าบ้านแล้วก็เข้ามาถามว่า
ขอซื้อน้ำมันขวดหนึ่งสิพี่ นะ อ๋อเหรอ
สักพักนึงนะตนก็แบบว่าเออก็ต้องขายถูกต้องไหมมีคนมาซื้อ
ตนจึงเดินไปเติมน้ำมันแล้วใส่ขวดอุ้ยหิวน้ำจังขอกินน้ำหน่อย
ขอกินน้ำหน่อยเราก็ต้องให้ไง
ตนก็เลยเดินไปหลังบ้านเพื่อที่จะไปตักน้ำใส่แก้ว
ให้เขากินเขาไม่อกุศลเหมือนแก
แต่ในระหว่างนั้นบ้านเราเราก็วางโทรศัพท์ทิ้งไว้ถูกต้องไหม

พอกลับมาผู้หญิงสองคนขี่จักรยานยนต์ออกไปอย่างรวดเร็ว

โทรศัพท์หายไปก็เลยไปลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็แจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะฮะ

ครับน่ารักเรียบร้อยเลยแปดพัน

แล้วแต่เธอ เธอแขนเขา เก่งจังเลยทำไมออกมาเร็ว

หมดเลยเพราะเนื่องจากเลือดออกจากใช่
ใช่แล้วคือเหมือนกับเกร็ดเลือดต่ำไงมันก็แตกอะ
มันใกล้หน้าฝนเรื่องไข้เลือดออกต้องมาคุณแม่จริง
มาจริงโดยเฉพาะคนที่กรุ๊ปเลือดคือเรียกว่ากรุ๊ปเลือดพิเศษเนี่ยต้องระวังหน่อย
เพราะว่าไปหากรุ๊ปเลือดลำบากเวลาเกร็ดเลือดอะไรอย่างนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ไข้เลือดออกปอทฤษฎีก็ตายเพราะไข้เลือดออกใช่ไหม

เพราะไข้เลือดออกวันนี้นะฮะผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้า

ผมมองเป็นกุ้งเมื่อกี้ผมมองเป็นกุ้งมังกร
วันนี้ขอเปิดเผยถึงสถานการณ์โรคไข้เลือดออกนะฮะในเขต นครราชสีมาจากการรายงานสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้านครราชสีมา
เพราะว่าสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในพื้นที่สี่จังหวัดอีสานตอนล่าง
กระกอบไปด้วยนครราชสีมาชายพุมบุรีรำแล้วก็สุรินตั้งแต่๑มกราศถึง๕มิถุนายนนะฮะ
คนบุรีรำอยู่ที่ห้าสิบหกคนชัยภูมิหกสิบสี่คนสุรินเนี่ยก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าคนแต่ยังไม่ตายยังไม่มีคนตาย
ก็ต้องรักษากัน ทุกวันจะต้องรักษาเขาบอกเลยว่านะฮะ ทางด้านภาคเหนือบ้างเนาะ
ภาคเหนือเนี่ยไปที่จังหวัดแพร่ จังหวัดแพร่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบเก้าคน ซึ่งถือว่าปีนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าคน

ดำขนจมูกคุณงอกแล้วนะ
ไม่จริงไม่อยู่ที่ผม ไม่ไม่ไปไปไป

เดี๋ยวฉันจะต้องให้ออนภามาอยู่กับเธอ
นี่ไงถ้าแอปเป็นพี่ม้าโอ้ฉันสวยนะ
ไอ้แองจี้เลวหล่อนเป็นคนเลว

คือพี่แพร่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบเก้าคนถามว่าสูงไหม
มันไม่ได้เป็นตัวเลขเยอะแยะแต่จะเชื่อหรือไม่ว่าสูงสุดในรอบสามปี
ปีนี้ไข้เลือดออกสูงสุดในรอบ๓ปี
แล้วก็เป็นผู้หญิงอายุเพิ่งสามสิบสองปีเองตาย
นะก็เขาบอกว่าผู้ป่วยไข้เลือดออกเนี่ยแล้วก็นอนรักษาตัวเองส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้ตัวเอง

แต่ถ้าสมมุติคุณมีไข้ เกินสามวัน กรุณาเข้าโรงพยาบาลเถอะฮะ นี่นี่นี่เขาไปพ่นยาเห็นไหม
แล้วก็คนนี้พี่คือป่วยเป็นไข้เลือดออกนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนด้วยนะ
วันแล้วก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์ช็อกตาย
แล้วก็ใช้เวลารักษาเพียงแปดวันแล้วไปเลย
ขณะนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขประสานกับเทศบาล
นะฮะฝ่ายปกครองควบคุมกำจัดยุงรายในลักษณะรัศมีทั่วแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จะต้องเตือนประชาชนที่ดูข่าวใส่ไข่กันอยู่เนี่ย
ร่วมกันเถอะป้องกันไข้เลือดออกเพราะปีนี้ต้องยอมรับว่ามันระบาด เนาะ ใช่ค่ะ
ก็หนึ่งเก็บบ้านตัวเองให้สะอาดทุกวันนี้บ้านบ้านเธอกล่องรองเท้าเยอะอย่างนี้ยุงทั้งนั้น
แล้วเดี๋ยวนี้เรียกว่ามีคนเข้าไปช่วยเหลือเยอะอย่างคุณแม่หนูต้องขอแชร์นิดนึงค่ะ
แล้วไปจ่ายตามบ้านแม่หนูก็คือไปตั้งแต่เช้ากลับมาเย็น
หนูว่าทำไมเป็นนานหลายบ้านหรือเปล่าไปแล้วไม่มีใครอยู่บ้านเลย
อ๋อเหรอ คือแบบจะไปฝากไว้ก็ไม่ได้เพราะอธิบายว่าต้องใส่ตุ่มเท่าไหร่ใส่อ่าง ในบ้านเธอเห็นไหมบ้านแถวภาคเหนือ
เขาจะเป็นโอ่งน้ำโอ่งน้ำไว้หน้าบ้านทุกโอ่งบ่อบัวเอ่ยอะไรเอ่ย
ไอ้พวกที่อยู่น้ำนิ่งทั้งหลายเนี่ยนั่นแหละที่วางไข่ของยุงเลย
ขยะ ขยะรอบบ้านเนี่ย ขยะรอบบ้านช่วงนี้ต้องยอมรับฝนตกเยอะ
ขยะก็อุดตันกันหมดนั่นก็เป็นแหล่งของยุงนะก็ช่วงนี้เป็นที่เพาะพันธุ์ยุงแบบ

พี่หนุ่มป้องกันยังไงคะ ก็อยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะก็อย่างเช่นแบบพวกกระถงกระถางก็ใส่ใส่ใส่ไอ้เกลือเนี่ย ใช่ไหมฮะ

แล้วก็หรือไม่ก็แบบเรียกทางอนามัยเข้ามา มาดู

เจอพวกกระถังใบเล็กหรือว่ายางล้อรถ

อย่างพี่หนุ่มต้องน่ากลัวเพราะพี่หนุ่มมีลูกน้อยด้วย

แต่ว่าเด็กถ้าเด็กส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยเป็นนะ

แปลกอันนี้โรคไข้เลือดออกเราจะไปกลัวแต่ลูกหลานเรา

อย่างไข้เลือดออกเนี่ยมันมักจะอยู่กับคนที่แข็งแรงแข็งแรงถ้าคนที่มันไม่ค่อยแข็งแรงมันไม่ค่อย
ทฤษฎีเตะฟุตบอลทุกวันจะจำไม่ได้เหรอ ไม่เป็น คนแก่ๆแบบอายุเยอะๆ แปดสิบอะไรเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเจ็ดแปดสิบอะไรเงี้ย จริง ถ้าพี่อาร์ตพี่อาร์ตเข้าโรงพยาบาลกี่วันคุณแม่ ๆโอ้นานนะเธอเนาะ นาน แต่นั้นก็ออกไปทำงานสู้ตายไงหาเงินนะ ก็ต้องนั่นนะเธอวินาทีค่าใช้จ่ายมันก็
ฉันให้หยุดได้ฉันก็หยุดแต่ฉันเสียดายเงิน
แต่คุณแม่ต้องเสียดายคิวหนึ่งคุณแม่แพงเขาบอก
อะไร แพงคุณแพง บอกคิวหนึ่งฉันแพงว่ะ โอ้ยค่าโน ตบปาก
ช่วงหน้า วัยรุ่นรุมทำร้ายคนแก่หน้าสอนอไม่เกรงกลัวกฎหมาย เอออันนี้ข่าวนี้เนี่ยพี่หนุ่มต้อง
แล้วก็ยังมีเรื่องคุณลุงคุณลุงบริจาค
ใช่ดวงตาให้กับสาวตาบอด น่าสงสารมากนี้แล้วปราบหัวใจจริงๆ

สอนตัวเองซะก่อนนะคะก่อนที่จะพูดถึงคนอื่น

มาค่ะ อ่าค่ะ กลับมาแล้วนะคะ มาต่อเลยค่ะ เอาเรื่องดวงจันทร์หน่อยสิ

เขาบอกว่าคุณแม่ต่อไปเวลาเราจะนานขึ้นเหรอ?
เวลาเขาบอกจะนานขึ้น

เขาบอกว่าจริงตอนนี้เรามียี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหม
แต่ในอดีตการมาก่อนเนี่ย
คุณมีอยู่ยังเจอยังเจอสิอ่านสิฉันก็รอให้เธอพูดให้จบไง
การที่ผ่านมาเนี่ยด้วยดวงจันทร์เนี่ยเคยอยู่ใกล้โลกมาก่อน
ทำให้มีชั่วโมงเนี่ยแค่สิบแปดชั่วโมง น้ำขึ้นน้ำลง เธอจะไปคิด

แค่ทำเขื่อนเขื่อนที่ประเทศจีนเนี่ย
ทุกวันนี้มันก็ทำให้โลกหมุนช้าลงแล้วนะ

โลกจะหมุนช้าลงเป็นวินาทีนะ
มันก็จะรวมกัน ศูนย์จุดศูนย์ วินาที ไม่รู้อะแต่เนี้ยพอพอดวงใจมันถอยถอยแบบ
ไกลโลกออกไปเนี่ยก็ทำให้มียี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วต่อไปเป็นไง ยี่สิบสี่ชั่วโมง
คือเขาบอกว่าล่าสุดนี้นะฮะการค้นคว้าทางดาราศาสตร์

ดาวบริวารอายุ สี่จุดห้า พันล้านปีเนี่ยอยู่ห่างจากโลกเนี่ย

เขาบอกกำลังเคลื่อนที่ห่างจากโลกไปเรื่อยๆในทุกปีเขาห่างอยู่แล้ว
โดยเฉลี่ยประมาณสักปีละ สามจุดแปดสอง เซนติเมตร
เซนติเมตรวันปีละนิดนิดนิดนิดนิดซึ่งเมื่อดวงจันทร์เนี่ย
ค่อยห่างออกไปเนี่ยการโคจรของโลกก็จะช้าลงไปด้วยพี่

ถูกส่งผลให้ในแต่ละวันเนี่ยก็จะยาวนานมากกว่าเดิม

กลางวันมันก็ แสดงว่าตอนแรกผมก็เข้าใจผิดมาตลอดนะ
ไม่ต้องอะไรเราไปประเทศไอซแลนด์เราไปประเทศอะไรอย่างนี้

หน่อยเขาบอกว่าถ้าสมมุติดวงจันทร์มันไปไกลขึ้นไปไกลขึ้นอย่างนี้

เราจะมีกลางวันเนี่ยมากกว่ากลางคืน
สำหรับกรณีนี้เหล่านักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนะครับ
เขาก็บอกว่าศึกษาโครงสร้างทางธรณีวิทยาแล้วเพื่อคำนวณว่า
อายุของมันเนี่ยจากการวิเคราะห์พบว่าเมื่อประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้านปีก่อนนะพี่นะ
ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากกว่านี้เยอะเลย
เมื่อ หนึ่งจุดสี่ พันล้านปีทำไมคุณแม่รู้ล่ะ?

เมื่อก่อนนี้นะพี่มันจะ ไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงสิค่ะอ่าอ่า

สั้นกว่า เหลือแค่สิบแปดชั่วโมง สั้นกว่า
เมื่อก่อนสั้นกว่าเออใช่ ถูกเมื่อก่อนสั้นกว่า
แล้วก็ถอยมาเป็นยี่สิบสี่ถอยออกไปเหลือสิบ
เพราะว่าวงโคจรมันก็จะไกลมากขึ้น ใช่ใช่

แล้วเขาบอกว่าดวงจันทร์เนี่ยน่าจะขยับ

ช่างทำผมคุณต้องทำตัวให้มันดีนะฮะ ไหนไหน

ทำผมก็ทำได้แค่คนเดียวคนอื่นทำไม่ได้

คนที่ทำงานกลางคืนก็ดีสิคุณแม่จะได้ทำงานเยอะขึ้น
แต่ฉันว่าไม่ถึงรุ่นเราตายก่อนเธอ

เพราะจริงแล้วมันขยับแค่สามจุดแปดสองเซน
คุณอีกสักสองสามปีคุณก็ไม่อยู่แล้วล่ะ
เขาบอกว่าอย่างไรเนี่ยก็ต้องรอดูว่าอีกหลายล้านปีข้างหน้า
กว่าช่วงเวลาที่จะขยายออกไปในแต่ละวันเนี่ย
ว่ามันจะต้องมาคำนวณกันใหม่ตลอดเวลา
ว่า๑วันบนโลกนั้นจะยาวนานกี่ชั่วโมง
ดวงจันทร์อยู่ห่างออกไปโลกของเราก็จะหมุนช้าลง

นักกีฬาสเก็ตยื่นแขนออกไปทำให้การเคลื่อนไหวของตัวเองมันช้าลง
สิ่งที่เราตื่นเต้นมากก็คือการใช้ในการระบุเวลาว่า
ในอนาคตเนี่ยเมื่อมันมีการหมุนหรือมีการห่างกันมากขึ้นเนี่ย

เขาบอกทุกวันนี้ก็ต้องดูจากก้อนหินอะไรอย่างนี้ที่มีอายุหลายล้านปี
อ่าแองจี้คุณอ่านข่าวบ้างอะ

ชาวเน็ตประนามเลยนะคะเป็นคลิปวัยรุ่นนะคะ

อาจจะมีคลิปให้ดูค่ะ ยังที่เกียจ
นี่ไงนี่ค่ะคลิปนี้ค่ะเห็นไหมคะมีจุดสีเขียวสังเกตดูนะคะ
คือโลกออนไลน์ค่ะได้มีการแชร์คลิปจากเฟซบุ๊

ซึ่งไม่ทราบสาเหตุมาก่อนหน้านี้นะคะ

และเป็นการ ทำร้ายร่างกายกันถึงหน้าโรงพักเลยนะคะ โอ้ยต่อยเขาใหญ่เลย
ที่สนบุภารามถนนเทศบาลสายสอง

ที่สนบุภารามค่ะ ถึงความ คืบหน้าของคดีนี้นะคะ เออ เออเออ
โดยได้รับการเปิดเผยจากสารวัตรร้อยเวรว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ
ส่วนเนี่ยก็งงเหมือนกันก็มีการนำมาแชร์กันอีกครั้ง
เนื่องจากว่าเหยื่อต้องการแฉพฤติกรรมดังกล่าวเป็นการเตือนสติของคนสมัยนี้
เพราะว่าเขาก็เดินอยู่ดีคุณแม่อยู่ดีก็จากไหนไม่รู้มาปุ๊บ
แล้วคุณแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก่อน

แต่ถ้าเป็นนุ่มเนี่ยก็ยังพอต้องคิดว่าไปไปเหยียบเท้าใครก็ เอออาจจะมี

ไม่แต่คุณแม่ดูสิคืออยู่ใกล้โรงพักคือไม่มีความยำเกรง
อยู่ที่โรงพักหน้าโรงพัก
เลยสอนอบุภารามคุณแม่ คุณแม่ นะฮะ
หนูสวยขึ้นวันนี้หนูต้องหนึ่งระวังการข่มขืน
สองการโดนลวนลามเนี่ยหนูต้องมาระวังอะไรพวกนี้อีกคุณแม่

เป็นยังไงก็เป็นเรื่องของคุณลุงท่านหนึ่งนะครับเขา
ขอโทษนะฮะคือแกพิการแล้วก็นอนติดเตียงอยู่ใช่ไหม
รู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่าแกป่วยอะ
แล้วปรากฏว่าทางมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเขาตาบอดสองข้างแล้วต้องเลี้ยงลูก
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงเขาทราบข่าวมาเนี่ยเขาเลยได้มีการ
ท่านผู้ชมวันนี้ไทยรัฐออนไลน์ก็ได้ลงว่ามีการกราบหัวใจ
วันดีคืนดีคุณลุงก็มีโอกาสได้เห็นข่าวเห็น
ข่าวเนี่ยเป็นข่าวสาวอาพับอาพับ
ยังไงคือผู้หญิงคนนี้ตาบอดทั้ง
ข้างเลยเลี้ยงลูกตามลำพัง
ตัวเองก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราไหนๆก็ต้องนอนติดเตียงอยู่แล้ว ก็เลยสละดวงตา ให้ข้างหนึ่ง ถามว่าเฮ้ยเขาเป็นญาติกันมาก่อนเขาไม่ใช่ญาติเขา ก็เหมือนกับอืม หนึ่งข้าง อืม ครับ
ที่ติดตามข่าวสารข้อมูลเหมือนที่เราติดตามข่าวสารเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมพี่หนุ่ม ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย โดยคุณลุงเขาเปิดเผยว่าอยากให้น้องยุ้ยน้องคนที่ได้รับ ดวงตาเนี่ย ได้มีโอกาสกลับ ครับ นี่ไง ครับค่ะ
มามองเห็นอีกครั้งเพื่อ ที่จะสามารถไปทำงานแล้วก็หาเงินเลี้ยงลูก ได้ด้วยตัวเองนี่น้องเขา ไปแล้วเหรอ อ๋อสามีหนีไปบวช อันนี้เขาเฟซไทม์กันเธอ อืมนี่ คนนี้คุณแม่ดูสิ ไม่ ก็คือสามีก็คือก็หนีไปบวช อืมใช่เนี่ยดูดิเนี่ยร้องไห้ ดูน้องเขาร้องไห้เห็นไหม เขา ซาบซึ้ง ใจอะเนี่ย
แต่คุณลุงเป็นอำมพลึกแล้วก็ตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองยังไงก็ต้องนอนติดเตียงอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ย
เขาบอกว่าถ้าสมมุติเรามันเหมือนจอจอทีวีจออะไรอย่างนี้
ถ้าในอนาคตเราคิดกันออกก็จะไม่มีคนตาบอดนะ

เจาะตรงตรง อนุโมทนาบุญ อาจจะถึงยังไงก็ อนุโมทนาบุญครับกับทาง คุณแม่ขอถามย้อนถามนิดนึง หมอที่คุณแม่ถามคือแฟนเก่าป่ะคะ หมอที่คุณแม่ไปถามเรื่องเนี้ยเรื่องตาเนี่ยคือแฟนเก่า หมอไหน

ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าค่ะค่ะอ่าคุณแม่จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะนะความจริงก็คือความจริงนะคะ อ๋อทุก ทุกวันนี้ชอบนักคบนักธุรกิจ ค่ะ เออใช่หนูเกือบลืมเมื่อกี้หนูไปมาตอนที่ ใครวะ ใครวะหมอไหนวะ ไม่รู้จำไม่ได้ เออไม่มี เอางี้ดีกว่า ผมเห็นคุณไปซื้อ Tesco Lotus เอาเวลาที่ไหนไปซื้อมาแก

คุณแม่จะบอกว่าเมื่อกี้นี่อยู่ใกล้เลย

มีบัตรแบบนี้ นี่ เห็นไหม

สำหรับคนมีบัตรคลับการ์ดนะฮะ
โดยเฉพาะลดสูงสุดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มากกว่า แปดร้อย รายการ
และก็ยกมาจัดโปรโมชั่นนะฮะให้จุใจสินค้าราคาสมาชิกนะพี่
ถ้ามีบัตรนี้คือสมาชิกแล้วเนี่ยกว่าแปดร้อยรายการ
มีทั้งสินค้าสุขภาพสินค้าความงามสินค้าทำความสะอาด
อาหารซอสปรุงรสรวมถึงสินค้าสำหรับเด็ก
และที่สำคัญยิ่งซื้อเยอะ
แต้มในบัตรเนี่ยมันก็จะมากขึ้นด้วย
แต้มที่คุณสะสมเนี่ยก็จะไปแลกรับสิทธิพิเศษ

ต้องนะฮะนี่เรียกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ถ้าอยากรู้ว่ามีสิทธิพิเศษอะไรอีกหรือว่าแลกยังไง
มาใช้ Club Card รับสิทธิพิเศษล้นบัตรได้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับพ่อ บ้านแม่บ้านจะรออะไรไม่ต้องรอ เลย รีบไปช็อปให้ฟินนะฮะแลกคะแนนกันให้หนำใจไปเลยนะครับ ค่ะ อา ไปเลย
เพราะว่าคะแนนได้เยอะมากเดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชันด้วย
คือสามารถเช็คคะแนนแล้วก็คือแม่คือได้ของยิ่งกว่าไปซื้อฟรีอีก
เอาอย่างนี้ดีกว่ายายหยวนยายหยวนยายหยวนบ้านฉันพกอันนี้
ติดตัวติดตรงโทรศัพท์ห้อยฉันถามเธอพกอะไรอ๋อเพิ่งรู้
อันนี้สำหรับใบใหญ่สมมุติใบเล็กคือกระทัดรัดไว้พกพาง่าย
คนแบบว่าใส่กระเป๋าตังค์ผู้ชายของพี่หนุ่มเนี่ย
หยวนซะบอกไม่ต้องพกบัตรแล้วฉันเห็นนางหวงบัตร เนี่ยคุณแม่ คือของบางที
ของแรกของได้เวอร์มากบางทีไปแลกพัดลมแลกแอร์อะไรได้หมดเลย
แต่จริงบอกยายหวนไม่ต้องแล้วเอาให้ติดไปอย่างนี้ก็ได้
ไม่คุณแม่ก็สักไงสักเลขบนหน้ายายหยวนเลย
ยายหยวนนางงกงกบัตรเนี่ยแล้วนางบางทีได้นางได้คูปองท้ายใบเสร็จห้าบาทสิบบาท
แม่บ้านทุกคนชอบผมบอกเลย

คนไทยชอบอย่างหนึ่งชอบสะสมแต้มถ้าเกิดสะสมแต้มสู้ตาย
ใช่ฉันเห็นยายหวนทุกทีเราจะใบเสร็จเราก็จะไม่ค่อยเก็บใช่ไหม

นางเก็บใบเสร็จทั้งวันนะบอกวันหนึ่งฉันก็เอาเห็นใบเสร็จลกฉันก็จะเอาไปทิ้ง
นางบอกอุ๊ยนางกรี๊ดร้องทิ้งทำไมถึงไม่ทิ้งมันมูลค่า๑๕๐บาท

ช่วงหน้า ทำไมอะ เออสงสารพี่แอนเหมือนกันนะ

แบบเหมือนว่าทำไมทำให้พระนางดูณเดชน์ยายาน่าจะดังแต่ไม่ดัง

คุณแม่ก็ต่อเลยค่ะคือพี่แอนก็ออกมา

คนก็เข้าไปถามประเด็นนี้เพราะว่าทำไมไม่เปรี้ยงทำไมไม่โดนทำไมโดนว่าเยอะ
เดี๋ยวโดนเรื่องบทเดี๋ยวโดนเรื่องฉากอะไรอย่างนี้
เอาตรงนะมันก็เงียบกว่าที่คนคิดกันพอสมควร
ทั้งที่เรื่องนี้ประเทศจีนซื้อไปด้วยนะ
ซื้อกลับไปเขาบอกว่าเกือบร้อยล้านนะซื้อไปอะ
ก็ ปรากฏว่าคุณแอนเขาบอกว่า ก็อยากให้แอบจิ้นเนี่ยไม่นะ
แอนก็วางตามปกติจิ้นน้อยมากนางบอกไม่ได้จิ้นเยอะแยะอะไรขนาดนั้น
บางคนอาจจะชอบตรงนี้หรือคนชอบตรงนั้นมากกว่า
แต่ว่าจะถูกจริตตรงจุดไหนมันไม่เหมือนกัน
ส่วนเรตติ้งคุณไอแอนเขาบอกนางก็พอใจอยู่นะ
อย่างแอนเคยมีเวลาที่เราเล่นละครมันก็มีจังหวะที่อยากให้เราเล่นคู่กับคนนั้นคนนี้บ้าง
มันเป็นเรื่องปกติของนักแสดงอยู่แล้วละครแอนก็เป็นไปตามที่เราได้ปั้นออกมาแบบนี้
เราก็เชื่อว่ามีคนที่มองว่ามันแปลกใหม่ดีหรือบางคนอาจจะต้องปรับการดูนิดนึงค่ะ
ตั้งหลักในการดูเพราะว่ามันมีการเดาว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวร้ายหรือตัวดีต้องคอยติดตามกัน
ส่วนเรื่องที่เขาบอกช่วงนี้นางสวีทมากกับพี่เอ เขาบอกไม่ค่อยมีเวลาสวีทเลยค่ะ
หมดเวลาสวีทแล้วเรื่องแต่งงานตอนนี้ยังไม่ต้องลุ้นดีกว่าค่ะ
เอาเป็นว่าเราอัปเดตกันอีกทีนึงกลัวเบื่อถามนางก็บอกอย่างนี้

เธอเนาะ เขาก็อยู่กันแล้วแต่แค่ไม่ต้องแต่ง ใช่เขาก็อยู่พี่เอแล้ว

สามีคุณไอแอนเนี่ยดุกับคุณไอแอนอีกนะเวลา เขาบอกใครนะพิธีกรที่มาเมา เจ้าระเบียบ เจ้าระเบียบ

จ๊ะขับรถหรูถอยโลเล็กซ์
เหรอนึกว่าขับรถหรูโรสลอย

คือเรื่องของเรื่องยังไม่เจอ

นี่นางไปซื้อปลาเต๊ก๕๗หนึ่งสองอยู่

ถ้าเกิดเป็นนัมเบอร์วันต้นของประเทศไทย
จะเป็นงานบวชงานบุญงานอะไรไปรับหมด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

ตอนนี้ก็แบบว่าตอนนี้นางรู้เธอนางเป็นแฟนกับใครนะ
ตอนนั้นเป็นแจ๊คธนพล แล้วตอนนี้ยังคบกันอยู่ไหม

จบแล้วนี่ไงก็ซื้อเนี่ยก็เนี่ยเขาดูจากไอจีเอาเฉย
ก็เลยพูดไปเรื่อยเนี่ย ก็พูดไปเรื่อยแล้ว
ไม่พี่หนูหนูถามแต่หนูไม่รู้ความรู้

เส้นเอ็นมันอักเสบ

ผมว่าอันนี้มันเป็นวิธีการตลาดของนางด้วย
เพราะว่าตัวนางเองเนี่ยทำเหมือนกับผลิตภัณฑ์ของนางอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้
ตัวแทนได้เห็นว่าทำกับฉันเนี่ยฉันได้อย่างนี้นะ

ไม่พอเหรอเธอก็ไปขายเธอก็ไปขายผลิตภัณฑ์สิ ผลิตภัณฑ์แบบโด่งไม่รู้ล้มอะไรเงี้ย ดูสิแม่ดูสู้ตาย คนไม่กี่คน

เวลาทุกวันนี้จะออกอัลบั้มออกเพลงซิงเกิลเธอรู้ไหมยังไง

ก็ครึ่งหนึ่งไงวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งไงเธอ
เอาเปลี่ยนเรื่องบ้างไปดูเรื่องนี้ดีกว่า
เต๋อใหม่เขาบอกเต้นดวนกันนะมีคลิปไหมมาดูหน่อย

เอ้าเอ้าพี่หนุ่ม งานอะไร อีเต๋อมันหล่อขึ้นเนาะ อ่า นี่
ใหม่นางเต้นได้หมดแล้วนางมีความเป็นกระเทยสูง เออนางมีความเป็นกระเทยสูง นางไปเรียนเต้นไงเธอ
นางไปเต้นกับพวกแดนเซอร์ดีแดนกรุ๊ปนะ
ครูฟ้าใสไง ครูฟ้าใสครูอู๋ไง นี่นะฮะคือคลิป
คลิปนี้นะฮะพี่กล้าวน้ำพลาวนะผู้จัดการส่วนตัวของสาวใหม่
ร์ตี้วันเกิดของตนเองเนี่ยไปให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังได้เห็นกันนะฮะ

ดินดินดินดินกันไหมลุงนะ
แล้วก็มีการแท็กถึงทางคุณเต๋อฉันทวิทย์
แล้วก็น้องใหม่ดาวิกาเจอคลิปในเครื่องพอดี
ก็เลยเอามาลงเต๋อใหม่ใหม่เต๋อลิงลุงลุงลิง
โดยในคลิปดังกล่าวเริ่มต้นจากหนุ่มเต๋อนี่ก็สวมมงกุฎเต้นอยู่คนเดียว
ก่อนที่สาวใหม่จะโดดมาร่วมเต้นด้วย
แล้วก็จากไปทิ้งให้หนุ่มเต๋อเนี่ยทำหน้างงอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกัน

พักพักช่วงหน้าช่วงหน้านะฮะ ใครคือนางเอก เออนางเอกแอปโสดคุณแม่ นางแอปโสดไง เขาเขา
โดยเปาซิลเวอร์นาโนเอ็กซ์เปิร์ตใหม่
จัดการสิ่งสกระปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ

ขึ้นชื่อว่าวงการบันเทิงย่อมล้วนแล้ว
แต่เต็มไปด้วยคนสวยคนหล่อนะ
แล้วก็ต้องบอกว่าคนสวยคนหล่อนี่แหละ

อยากจะเปย์ให้กับเหล่าซุปตาสุขสบาย
ถ้าพูดถึงระดับความดังแน่นอนว่า

มีผลงานให้เราเห็นหน้าจออยู่เรื่อย

นางเอกไฮโซนางเอกไฮโซใครวะ
หน้าไอจีชีใช้ชีวิตแบบสวย

ว่างปุ๊บก็ไปลอนดอนนิดนึงไปช้อปปี้ฮ่องกงหน่อย
ไปต่างประเทศหน่อยนะเป็นนางเอกที่ใช่ว่าดูหลวยตลอดเวลา

เอะอะก็ถือกระเป๋าแบรนด์เนม

เออนางชอบทำเป็นแอปโยนกระเป๋าหลังรถอะไรอย่างนี้

หนังเข้เหรอ หนังเธอ
ก็นี่ไงไอ้เด็กบาร์โค้ดที่ออกมาแฉห้าสิบล้านเห็นไหมล่ะ
คุณมาทำขนจมูกคุณขาวนะคุณต้องเอาออก
คุณแม่ทำไมเขาได้ง่ายได้ดายจังเลยอะ

เพราะถ่ายละครทีก็ดึกดื่นเที่ยงคืนหามรุ่งหามค่ำ
บางทีก็บุกป่าฝ่าดงนอนกลางดินกินกลางทราย
บางเรื่องถ่ายทีแล้วก็หลายเดือนกว่าจะปิด

ครั้งหันมาดูเรื่องหัวใจตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงมาเนี่ย
ไม่เห็นนางจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนกับเขาเลย
ก็ใช่ไงไม่เคยบอกเลยไม่เคยลงไอจีด้วย
ถูกซึ่งก็ไม่เคยเห็นน้องไปอยู่กับผู้ชายคนไหนนะใช่ไหม
เบื้องหน้าก็เลยคิดว่าน้องเขาเป็นสาวโสด
ใช่ไหม น้องก็เป็นสาวโสด
เออเธอฉลาดฉลาดเธอฉลาดจังเลยนะ
ผมตามดูน้องเขาอยู่ พอรู้เบื้องหลังน้องเขาเนี่ย

คุณน้องเขามีไฮโซกระเป๋าโคตรใหญ่
เป็นคนล่ำคนรวยเป็นแบ็คอัพ
เขาบอกรวยระดับล้นฟ้าเลยเธอ
เลี้ยงดูนางอยู่เพราะว่านางเอกคนนี้
แซ่บตรงสเปคกับผู้ใหญ่ใจดีคนนี้
เรียกว่าท่านเลิฟมาก
ถึงขั้นเลื่อนขั้นให้เป็นอันดับสอง
ของบรรดาสาวที่เขามีอยู่ทั้งหมด

ถือว่ารวยอันดับติดท็อปเทนประเทศไทย
แต่เขาก็บอกว่าคือเขาก็มีเวลาชัดเจนนะเห็น
ไม่แต่ผู้หญิงบ้าน เธอผู้หญิงบ้านไม่ได้จนนะ เหมือนว่าถ้าจะมาหาเขาแต่คือมีหลายคน
ผู้หญิงบ้านไม่ได้จนนะ คุณแม่ถ้าคนจนเขาจะเอาทำไม
ผิวดูสิถ้าหนูอย่างหนูจนเนี่ยผิวกากผิวดำเขาจะเอาหนูทำไม

เขาว่าอย่างนั้นเขาได้ยินมาว่า ดาราผู้หญิง

เขาแบบว่าแต่หมายถึงวินาทีนี้รวยยังไง
ใครจะมาซื้อกระเป๋าใบละล้านสองล้านถูกไหมล่ะ
ทุกวันนี้มีแต่คนขายของมือสอง กระเป๋าสามล้านสี่
กระเป๋าไปเลย๓๔ล้านซื้อ๓ใบก็เกือบ๑๐ล้านแล้ว
ใครจะมาจ่ายเล่นละครบิดเป็นเลขแปดก็ยังไม่ได้เลย

เดี๋ยวคุณแม่อยากจะจัดใครได้หมดนะคะ

ไปก่อน นะคะ สวัสดีค่ะ เจอพรุ่งนี้ค่ะ